คลั่งยาเสพติดถือมีดนะจะไปไล่แทงชาวบ้าน
พี่ชายของเขาแม่ของเขาโดนแม่โดนแขนขวาเวอะเลยคุณผู้ชม
ดูจังหวะที่ตำรวจจะจับกลุ่มคุณผู้ชมคิดว่าเขาจะสู้ใช่ไหมเดี๋ยวดูสภาพเขาค่ะ
ยกมือยกมือ
นี่ผู้ชายคนนี้แขนยาวสีขาวยกมือสูงเลยค่ะ
สุดท้ายลงมานั่งคุกเข่าแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่เนี่ยจับกลุ่มตัวแต่โดยดี
ตำรวจสพเมืองชนบุรีเนี่ยนะคะ
ตอนแรกเขาเอาพวกไม้งามเอาอุปกรณ์ต่างจะไปจับคนคลั่งแล้ว
ก็ไม่คิดเหมือนกันว่านายวรเมฆเฉลิมศรีวัยสามสิบสี่ปีคนนี้ค่ะ
เขาจะยอมให้จับเพราะว่าตอนแรกอะท่าทางเขานะถือมีดนะคุณผู้ชม
แกว่งไปทั่วเลยอะใครเดินผ่านไปผ่านมาตรงนั้นก็หวาดเสียวค่ะ
แล้วเขายังไปทำร้ายพี่ชายเขาทำร้ายแม่
แม่โดนฟันแขนขวาเวอะเลยนะ
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นตรงหน้าร้านข้าวต้มปลาเจ๊หนับค่ะ
ร้านของแม่นี่แหละอยู่ที่ถนนพระยาสัจจาที่ตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองชนบุรีค่ะ
ทีนี้ตอนที่จับกลุ่มตัวนายวรเมฆได้แล้วเขายอมให้จับแต่โดยดีใช่ไหม
ตอนนั้นน่ะนะเขาก็บอกว่าพี่ชายชวนทะเลาะหาว่าเขาขโมยของเขาก็เลยโมโห
แล้วมันมีจังหวะที่นักข่าวถามเขาว่าเนี่ยทำแบบนี้ไม่สงสารแม่เหรอ
เดี๋ยวคุณคุณลองฟังคำตอบจากปากของเขาค่ะ ทำร้ายแม่เหรอทำร้ายแม่ด้วยเหรอ
นักข่าวถามไม่สงสารแม่เหรอถ้าสงสารก็สงสารไปนานแล้ว

ดูสิดูคำพูดดูสายตาดูท่าทางของเขาค่ะ

แม่ของนายวรเมฆเนี่ยนะ

นางหนับเนี่ยไม่ไหวแล้วค่ะดูสิ สงสารนะคุณแม่ก็แก่แล้วต้องหนีไปอยู่บ้านเพื่อนเลยนะโอ้คุณ

แขนมีรอยโดนฟันโดนแทงเป็นแผลเวอะเลย

โอ้โหนี่คุณเลือดออกด้วยนักข่าวยังตกใจเลย

ยายไม่พูดอะไรถึงลูกชายเลย
ไม่บอกด้วยว่าจะเอาผิดลูกชายหรือเปล่า
จากถามคุณแม่ของคนก่อเหตุแล้วนะ

พี่ชายขอเรียกว่าพี่เอกละกัน
พี่เอกบอกว่าน้องมีประวัติเสพยา
จริงก็รักษามาแล้วนะแต่ก็ไม่หาย
น้องคือเขาเริ่มมีอาการเหมือนกับเพ้อคุณ
พูดคนเดียวตาขวางถือมีดวิ่งไปกวัดแกว่งไปมา

พ่อไม่แจ้งความหรอกพ่อก็รักลูกเนี่ย
แล้วเมื่อคืนเกิดเหตุนะ
โอ้โหตัวพี่ชายเองก็เกือบจะถูกฟันแล้ว

ใช่ลูกค้าที่เขามามากินข้าวเนี่ยนะเขาบอกว่า

วันนี้ค่ะนักข่าวไปที่ร้านของคุณแม่อีกรอบนึง
ร้านข้าวต้มปลาเจ๊หนับเนี่ยนะร้านปิด
ป้ายเอาไว้ข้างหน้าเลยว่าปิดทุกวันพุธ

เห็นร้านไม่มีคนอยู่โทรไปถามพี่เอก
พี่ของนายวรเมฆอีกรอบนึงละกันพี่เอก
วันนี้พี่เอกร้านปิดเหรอพี่เอกบอกแบบนี้
พี่เฝ้าแม่อยู่ที่โรงพยาบาล
แม่เจ็บแผลอยู่แล้วจิตใจแม่แย่มากอะค่ะ
ฟังพี่เอกพูดถึงน้องหน่อยละกันค่ะ
นี่ไงพี่เอกบอกว่าจริงอยากให้น้องติดคุกไปเลย
เพราะไม่รู้ว่าไปรักษาแล้วจะหายหรือเปล่า

ไปถามผู้กำกับที่สพเมืองชนบุรีหน่อยค่ะ
ผู้กำกับบอกแบบนี้จริงการที่จะไประงับเหตุ

ให้ผู้ใต้บังคับบัญชาต้องปฏิบัติตามขั้นตอน

ไม้งามเอ่ยโล่เอยกระบองอะไร

ทีนี้พอตัวคนก่อเหตุนะ

ตอนเห็นนะที่ตอนที่เข้าไปจะจับกลุ่มเนี่ย

ทิ้งมีดเลยยกมือสูงแล้วก็คุกเข่าลง

ตำรวจเอาไม้งามเอาเหล็กง่ามไป
ก็ไม่ได้ใช้อะนะคะทีนี้ก็ต้องแจ้งข้อหาแหละ
ทำร้ายร่างกายผู้อื่นมีอาวุธมีดในครอบครอง

จะได้แจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายบุพการี

ไม่รู้จะแบบว่าทนอยู่กันได้ยังไงเนอะ
กลัวจะถูกทำร้ายอีกนะฮะ